ชาวบ้านเนี่ยขุดดินอยู่หลังบ้านขุดไปขุดไป
ขุดไปครั้งแรกเนี่ยไปเจอวัสดุ กลมนะฮะ
เขาบอกว่าคล้ายระเบิดเนี่ยครับ
เจอแล้วคิดว่าเป็นก้อนหินก็เลยโยนเข้าไปในป่า
นะครับ กลับมาขุดต่อเอาล่ะมันเจออีกลูกหนึ่ง
เริ่มไม่แน่ใจแล้วคราวนี้โทรให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
คุณรู้ไหมสิ่งที่เขาคิดมันคือความจริง
มันเป็นระเบิดชนิดสังหารครับ
โอ้โห ไม่แล้วลูกแรกที่บอกว่าขุดเจอแล้วก็โยนไปดีนะมันไม่บึ้ม แล้วก็ถือในมือเนี่ยนะ

โอ้โหแล้วก็คว่างไปเหมือนระเบิดด้วย
แล้วเป็นระเบิดสังหารด้วยแม่
กว่านั้นไอ้ที่คว่างไปหาไม่เจอ
อ้าวเวรกรรมเอาสองลูกเลยนั่นนะ

จากการตรวจสอบภาพวงจรปิดนะครับ

แม้แล้วพี่ก็ช่างนะเรียกเมียมาดู
คิดว่าเป็นระเบิดเรียกเมียมาดูครับ
จากนั้นชายเจ้าของบ้านโยนทิ้งเข้าไปในป่า

ไปเจอไอ้แบบนี้อีกลูกนึงนะฮะ
คราวนี้ไม่แน่ใจแล้วเจ้าหน้าที่จ๋ามาตรวจสอบหน่อย

ในพื้นที่ตำบลวัดใหม่อำเภอเมืองจันทบุรี
พี่ประสิทธิ์ทองสิทธิ์นะครับ
อายุห้าสิบสี่ปีเป็นเจ้าของบ้าน
ในจุดที่พบวัตถุคล้ายระเบิด

มันเป็นระเบิดชนิดคว่างสังหารบุคคลหนึ่งลูกครับ
ในสภาพสลักผูกกระเดืองมันขาดหายไปแล้ว

มันหมายถึงว่ามันอาจจะเกิดระเบิดได้ครับ
หากเคลื่อนย้ายหรือได้รับการกระทบกระเทือน

เอายางรถยนต์ล้อมตามสูตรนะฮะ
จากการสอบถามพี่ประสิทธิ์เจ้าของบ้านที่พบระเบิดเล่าบอกว่าขณะขุดดินนะคุณนักข่าว ปรากฏว่าขุดไปเจอ วัตถุทรงกลมหนึ่งลูกลักษณะคล้ายระเบิดแต่ไม่แน่ใจคิดว่าเป็นก้อนหิน จึงโยนทิ้ง
เข้าไปในป่าจากนั้นก็ขุดต่อไปเจออีกลูกหนึ่งชนิดเดียวกัน
โดยลูกนี้มีลักษณะคล้ายระเบิดชัดเจนกว่าลูกแรก
ว่าอย่างนั้นนะฮะเอาไปให้เมียดูนะครับ
ซึ่งก็เมียก็บอกว่าโอ้โหระเบิดแน่พี่นะครับ
เอาไปวางไว้ที่ป่าย่าริมรั้วนะครับ

พอขุดดินแล้วก็ไปเจอลูกระเบิดลูกแรก
แฟนเลยบอกว่าระเบิดนั้นน่ะลองดูให้ดี
แล้วผมก็มาดูมันเป็นลูกเหล็ก
แล้วก็มีไอ้นั่นมันตัวดึงอะ

ไม่ใช่ไม่รู้ว่าผมรู้ผมคิดว่าของปลอม

แล้วผมพอเขาบอกว่าระเบิดปุ๊บผมก็เฟียงเลยความตกใจ
พี่ประสิทธิ์หรือคนอื่นถ้าเจอแบบนี้หนึ่ง

และขอให้คิดเสมอว่ามันของจริงนะครับ

ส่วนที่บอกปุ้ยไปไงไอ้อีกลูกที่โยนไปน่ะ
คุณเอ้ยตอนนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับ

มากระจายกันหาค้นหาค้นหาอีกลูกหนึ่ง
ที่พี่ประสิทธิ์เขาโยนทิ้งไปตอนแรกอะ
หาอยู่ร่วมชั่วโมงครับไม่เจอ
ต้องยกเลิกภารกิจชั่วคราวไปก่อน
แล้วเดี๋ยววันนี้ช่วงสายน่าจะเริ่มหากันแล้วล่ะ

โอ้โหสงสัยต้องตัดย่าตรงนั้นก่อนนะ

เออต้องเจอนะไม่เจอนอนไม่หลับเลยเนี่ย
ดีมันไม่ระเบิดใส่เนอะครับ
คือเรื่องบางเรื่องก็ต้องมองโลกในแง่ร้ายไง
อย่างกรณีนี้ถ้าเกิดเราไปเจอวัตถุต้องสงสัยแบบนี้

แล้วก็ไม่ต้องไปกลัวว่าเรื่องของการไปบอกข้อมูลเท็จอะไรอย่างนี้

คือกันไม่ดีกว่าแก้นะคะเดี๋ยวแย่แล้วจะแก้ไม่ทันค่ะ